คุณผู้ชมคะเสียเต้ยค่ะวันนี้เนี่ยได้มีการเก็บอัฐิเสียเต้ยแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้เราให้ดูภาพการชาปนกิจนะคะซึ่งอดีตภรรยาของเสียเต้ยเจ๊อ๋อ
เก้าสิบล้านเนี่ยก็ไปร่วมงานแล้วก็ที่ไปร้องไห้ไปเคาะโลงเนี่ยนะคะ
แต่ว่าวันนี้มีการเก็บอัฐิเจ๊อ๋อไม่ได้ไป
ญาติญาติบอกว่าไม่ต้องถามเรื่องพินัยกรรมแล้วนะ
ยังไม่รีบยังไม่รีบไปเปิดดู

นายสนองสุรรณกุลและญาติพี่น้องไปเก็บอัฐิค่ะ
นายสมภารสุรรณกุลหรือเสียเต้ยวัยสี่สิบเอ็ดปี
ที่เมนวัดเทพสถิตนิมิตมงคล
บ้านคำบรอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี

เนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อสิบเก้าพฤศจิกายนนะคะ

เจ๊อ๋อเก้าสิบล้านอดีตภรรยา

น้องนิวเวียอายุห้าขวบลูกสาวบุญธรรมของเสียเต้ย

ในช่วงชาปนกิจแล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้มา
ญาติก็นำเท่ากระดูกของเสียเต้ยไปใส่โกรธสีทอง
นำไปตั้งไว้ที่ประสาทพึ่งเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เสียเต้ยที่บ้าน
ก่อนจะนำอัฐิไปบรรจุที่บริเวณซุ้มประตูวัดเทพสถิตนิมิตมงคล
แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปมาฉันเพล มาแสดงธรรมเทศนา
แล้วก็เนี่ยค่ะชาวบ้านไปร่วมงานกันเยอะเลยนะคะ
ก็จะได้ยินเสียงเพลงอยู่ไกลเหมือนเดิมนะ
ค่ะเพราะว่าเสียเต้ยชอบ ใช่ ญาติพี่น้องบอกว่าจะเปิดเพลงให้ฟังประจำอะนะฮะ
ตั้งแต่ตอนที่สวดศพกันนะครับ
พี่สาวของเสียเต้ยค่ะนางระยองคลื่นแก้ว
บอกว่าช่วงที่กำลังเก็บกระดูกของเสียเต้ยนะคะ
เจอเหรียญสองบาทซึ่งเป็นเหรียญที่ใส่เอาไว้ในโรงศพ

พี่สาวของเสียเต้ยบอกว่าปกติเหรียญพวกนี้จะถูกไฟเผา
แล้วก็ละลายไปเลยแต่ทำไมเหรียญนี้เป็นเหรียญเดียวที่ไม่ละลาย
เท่าคนแก่ก็เลยบอกว่าเหรียญนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญที่เสียเต้ย
ตั้งใจมอบให้เพื่อเป็นเงินขวัญถุง

เธอก็เลยเชื่อว่าแบบนั้นนี่นะคะเหรียญสองบาทนะคะ
ก็ถูกไฟเผานั่นแหละแต่ว่ามันไม่ละลาย ไม่ละลาย
แล้วเหลืออยู่เหรียญเดียวจริงมีอยู่หลายเหรียญในโรงนะคะ
เหลือแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวค่ะ
น้องคิมอายุห้าขวบหลานสาวของเสียเต้ย
เด็กค่ะคุณผู้ชมอยู่ดีก็ชี้ขึ้นไปบนฟ้า
คุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าปู่เต้ยอยู่ตรงนั้นปู่เต้ยอยู่บนฟ้า

ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นแบบโอ้โหตกใจเลยนะ
อีกใจหนึ่งก็เลยคิดว่าเสียเต้ยก็คงไปสู่สุขติแล้วนะคะ

เก็บเท่าฐานเขานั่นแหละเก็บกระดูกเขา

ปกติมันจะละลายไหมตอนเย็น เฮ้ยละลายก็
ว่าปกติแล้วจะไม่เห็นง่ายเขาบอก
ผู้เฒ่าว่าน่ะผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าเห็นง่าย

เก็บไว้เป็นขนถุง ขาขายขึ้นเขาบอก
ทางครอบครัวของเสียเต้ยก็ได้จ้างวงดนตรีหมอลำ

นายสนองพี่ชายของเสียเต้ยบอกว่าเสียเต้ยชอบร้องเพลงมาก
ชอบมากถึงขั้นเตรียมออกเพลงเป็นของตัวเอง
มีทำนองสนุกสนานที่ชื่อเพลงว่า

ก่อนหน้านี้เราเคยเปิดให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วแล้วก็เป็นความเชื่อของคนอีสาน
ว่าหลังจากงานศพต้องมีงานมหรสบเพื่อความสนุกสนาน
เนี่ยค่ะครอบครัวก็จ้างมาราคาแปดหมื่นนะคะ

ก็จะมาเล่นในคืนนี้ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มจนถึงตีสองค่ะ

ส่วนเรื่องพินัยกรรมพี่ชายเสียเต้ยบอกสั้นว่า
ตอนนี้ยังเปิดพินัยกรรมเสียเต้ยไม่ได้นะ
ก็รอไปอีกแป๊บนึงก็แล้วกันไม่ได้รีบอะไรเลยจริง
ถึงแม้ว่าไม่มีเงินของเสียเต้ยพี่น้องเขาก็อยู่กันได้อย่างปกติ

เต้ยก็สั่งเสียเอาไว้แล้วว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปเนี่ย
พี่น้องทุกคนสบายเพราะเขาทำพินัยกรรมให้ทุกคนเอาไว้หมดแล้ว
เต้ยเคยพูดประโยคนี้เอาไว้กับญาติพี่น้องค่ะ
เขาแบ่งสัดส่วนเขาบอกเขาแบ่งให้หมด ลูกสาวลูกอะไรเขาให้หมดเขารักหมดแล้วเขารักอยู่แล้วลูกสาวเขาห่วงมากเราก็อยู่ได้ของเราอยู่นี่แหละไม่เคยเดือดร้อนอะไร คุณผู้ชมคะแต่มันมีประเด็นหนึ่งที่พี่ชายของเสียเต้ยบอกว่า

เมื่อวานนี้ค่ะที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพ
อ๋อนี่นะคะเจ๊อ๋ออดีตภรรยาของเสียเต้ย

ยากับเสียเต้ยแล้วเขาก็เลยแบ่งทรัพย์สินให้เสียเต้ยส่วนหนึ่งประมาณสามสิบล้าน
แล้วก็ก่อนหน้านี้งานสวดเขาไม่ได้ไปแต่เขาก็ส่งพวงหลีดส่งญาติไป
เมื่อวานนี้พิธีชาปนกิจเจ๊อ๋อไปเอง
แล้วก็เจ๊อ๋อร้องไห้เคาะโรงศพ
แต่มีจังหวะหนึ่งที่เจ๊อ๋อเดินไป
แล้วก็มีญาติของเสียเต้ยเขานั่งอยู่
แล้วเจ๊อ๋อก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็พูดนี่นี่จังหวะนี้นะคะ
ผู้ชายสองคนนี้เป็นเหมือนบอดี้การ์ดของเจ๊อ๋อนะคะ
ภาพจังหวะนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูหน่อยนะ
พี่ชายของเสียเต้ยเขาบอกว่าประเด็นตรงนี้ประโยคตรงนี้
ที่เจ๊อ๋อพูดมันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
นี่ค่ะประเด็นตรงนี้ล่ะค่ะพี่ชายของเสียเต้ยมองว่าเจ๊อ๋อร้องไห้เสียใจเนี่ย
เข้าใจก็คงเคยรักกัน
แต่การมาพูดเรื่องเงินว่าโอ้โหแบ่งเงินให้เสียเต้ยสามสิบล้าน
ช่วยเหลือดูแลครอบครัวของเสียเต้ยอย่างนั้นอย่างนี้
พี่ชายของเสียเต้ยมองว่ามันไม่สมควรจะพูด
แบ่งเงินกันมันก็ต้องแบ่งอยู่แล้วเพราะว่าคุณเป็นสามีภรรยากัน
จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหย่าร้างกันมันก็ควรจะต้องแบ่งสินสมรสกันหรือเปล่า อืม ให้แล้วจะพูดทำไม อืมก็ให้แล้วนี่มันก็ไม่ใช่จ้างสินสมรสเขา เนาะ ตัวเองก็ได้หกสิบล้าน น้องชายก็บอกว่าให้เลี้ยงลูกให้เยอะกว่า อืม อืม

ค่ะทรัพย์สินของเสียเต้ยนะคะ ก็นอกจากเงินในบัญชีสองบัญชีที่บัญชีแรกมีเงินอยู่ประมาณสิบล้านบาท
อีกหนึ่งบัญชีมีเงินอยู่เป็นหลักแสนบาทนะคะก็มีทรัพย์สินอื่นด้วย
มีบ้านสามหลังหลังแรกเป็นบ้านเดี่ยวสามชั้นเนื้อที่กว่าหนึ่งไร่
หลังที่สองบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเนื้อที่สองงานหลังที่สามก็คือหลังที่เสียเต้ยอาศัยอยู่เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา
มีรถยนต์ยี่ห้ออีซูซูรุ่นดีแม็กซ์หนึ่งคันมีรถยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเอเวอเรสต์อีกหนึ่งคัน
แล้วก็มีที่ดินในอำเภอหนองแสงจำนวนสามไร่อันนี้คือทรัพย์สินของเสียเต้ยนะคะ ทรัพย์สินทั้งหมดนะคะ
ถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ ตามกฎหมายก็กำหนดเอาไว้ที่เราเคยเล่าไปอะค่ะ
คุณผู้ชมย้ำให้ดูอีกรอบนึงนะเป็นไปตามกฎหมายนะคะ
ก็มีสองกลุ่มที่จะได้รับผลประโยชน์กลุ่มแรกก็คือพ่อแม่
แต่ว่าพ่อแม่ของเสียเต้ยเสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่แล้วก็มีลูกลูกบุญธรรม
แต่ก็ต้องจดทะเบียนรับรองลูกบุญธรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งเสียเต้ยเขามีลูกบุญธรรม
แล้วก็จดทะเบียนรับรองลูกบุญธรรมเรียบร้อยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ภรรยาที่จดทะเบียนสมรสแต่เสียเต้ยเขาก็หย่ากับเจ๊อ๋อไปแล้ว
ส่วนกลุ่มที่สองก็คือพี่น้องตามสายเลือดเสียเต้ยมีพี่น้องทั้งหมดสี่คน
อันนี้คือกลุ่มของทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกในกรณีที่เสียเต้ยไม่ได้เขียนพินัยกรรมเอาไว้
แต่ถ้าเสียเต้ยเขียนพินัยกรรมเอาไว้ยึดตามนั้นนะคะ
จะให้ใครก็ตามแต่ยึดตามพินัยกรรมฉบับล่าสุดแต่ต้องเป็นพินัยกรรมที่ถูกต้องนะ
ไม่ได้มีการปลอมแปลงอะไรเป็นพินัยกรรมที่ทำขึ้นมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ก็ต้องไปที่กลุ่มแรกก็คือพ่อแม่ลูกเมียประมาณนี้ก่อนใช่ไหมฮะ
แล้วก็ไปญาติพี่น้องเป็นกลุ่มที่สองนะฮะ
ทีนี้ทางเจ๊อ๋ออดีตภรรยาของเสียเต้ยเนี่ยบอกว่าเสียเต้ยเนี่ย
จดทะเบียนรับรองลูกบุญธรรมถูกต้องเรียบร้อยก็คือหลานสาวของเจ๊อ๋อเอง
วัยห้าขวบ เป็นลูกกับสามีเก่าเป็นลูกของลูกเสียอ๋อ ใช่ค่ะ
ซึ่งเกิดกับสามีเก่านะลูกสาวคนนี้ไม่ใช่ลูกกับเสียเต้ยนะฮะ
นี่วันนี้เราก็อยากจะไปถามเจ๊อ๋อหน่อยนะฮะนี่ไปถึงบ้านเจ๊อ๋อเลยนะ
เห็นไหมเจ๊อ๋อกำลังทำอะไรอยู่ ใช่ฮะ กำลังคำนวณตัวเลข
ตรวจลอตเตอรี่อยู่ครับท่านผู้ชมครับนี่เจ๊อ๋อตรวจกับใบตรวจเลยนะฮะ
ไม่ต้องใช้อกใช้แอปแล้วเนี่ยดูอย่างนี้ดีกว่านะฮะเจ๊อ๋อนะครับ
ที่บ้านนะครับที่เราไปหานะครับเพราะว่างวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อบอกซื้อไว้หลายใบยังไม่ได้ตรวจเลยค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ขอตรวจลอตเตอรี่ก่อน ยังไม่ได้ตรวจฮะมัวแต่ยุ่งยุ่ง ยังไม่ได้ตรวจอีกเหรอคะ
โอ้โหนั่งตรวจไปตรวจมา เฮลั่นบ้านเลยครับ
ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอนคนอะไรจะโชคดีขนาดนี้
ได้สี่หกสิบห้าใบเนี่ยสิบห้าใบ พี่โต้งทำไมพวกพี่มาทันเวลา
ได้สี่หกสิบห้าใบค่ะสิบห้าใบ เอ่อ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ใบละใบละใบละสองพันนะคะ เท่าไหร่อะสามหมื่นอะ ได้สี่หกสิบห้า
ใบค่ะเออนึกว่าจะไม่ได้
เพิ่งมีเวลาตรวจค่ะยุ่งมากเลย ขนาดเพิ่งมีเวลา นี่ฮะคือคิดเงินแทบไม่ทัน
เจ๊อ๋อถูกลอตเตอรี่บ่อยจัง นี่ถูกสี่หกสิบห้าใบในมือนี่คุณเขียนมาสอน
แล้วและอีกมือนึงเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมนะเลขท้ายสามตัวสองห้าห้าอีกสิบห้าใบ
ค่ะ สี่หก สองตัวสิบห้าใบเลขท้ายเนี่ยตรงนี้รวมแล้วสามหมื่นบาท ค่ะ
เราคิดตังค์ให้เลยนะฮะเจ๊อ๋อสองห้าห้าเนี่ยเลขท้ายสามตัวอีกสิบห้าใบหกหมื่นบาท
รวมแล้ว เก้าหมื่น บาทนี่ เก้าหมื่น บาทนะฮะงวดสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เจ๊อ๋อนี่อะไรจะดวงดีขนาดนี้รางวัลที่หนึ่งก็ถูกเก้าสิบล้านมาแล้ว
นั่นน่ะสิ ตัวเล็กตัวน้อยเจ๊อ๋อยังถูกอยู่เนี่ย แถวนั้นในเก้าสิบล้าน
คราวนี้ได้เก้าหมื่น เจ๊อ๋อบอกว่าก็ดีใจแหละเนี่ยเพิ่งมีเวลาว่างนะ
วันนี้ถึงมานั่งตรวจลอตเตอรี่นะครับก็ส่วนหนึ่งก็เพื่อผ่อนคลายความเครียดด้วย
เธอเองเนี่ยเธอบอกว่าเธอเป็นคนดวงเฮงตลอดเวลานะฮะสำหรับเจ๊อ๋อ
ไม่ใช้หรอก เอ๊ะได้สี่หกสิบห้าใบค่ะสิบห้าใบสองห้าห้า
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วสองห้าห้าเลขท้ายค่ะ
เลขท้ายสามตัวนะคะสองร้อยห้าสิบห้าใบค่ะ
ทำไมดวงดีอย่างนี้ผู้หญิงที่โชคดีมากเลย
เพิ่งมีเวลาเอาหวยมาตรวจ ฉันก็ได้กลับคืนมาแล้วตั้งเก้าหมื่น
ดิฉันดวงดีไงคะ ขนาดเพิ่งมีเวลาเอามาตรวจก็เจอเลยอะ
แล้วงวดนี้เราคิดว่าเราจะเสี่ยงโชคอะไรบ้าง
ก็คิดว่าน่าจะลองเสี่ยงดูนะคะ อายุเสี่ยเต้ยแล้วก็เลข
บ้านเลขที่เขาแล้วก็ บ้านเลขที่เขาแล้วก็ เรียกทะเบียนรถเขา
นี่ไม่รู้เจ๊อ๋อซื้อไว้กี่ใบนะโอ้โหคุณเขียนมาสอนดูเก้าอี้ข้างหลังบ้านเจ๊อ๋อนะ
ทำไมเยอะจังคะ ตามตามภาษาคนมีสตังค์
เผื่อจัดงานเลี้ยงชวนเพื่อนมาที่บ้าน อาจจะเพื่อนเยอะ
ญาติเยอะนี่ฮะทุกผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราก็ไปหาเจ๊อ๋อเนี่ย
คืออยากจะถามด้วยนะว่าเออตกลงยังไงล่ะเรื่องพินกรมพินัยกรรมอะไรพวกนี้
อ๋อก็ยืนยันเหมือนเดิมนะฮะก็เหมือนกับที่บอกที่งานชาปนกิจศพ
เสียเต้ยอดีตสามีเมื่อวานก็คือไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่แล้ว
เสียเต้ยจะเขียนพินัยกรรมไว้จะให้กับลูกบุญธรรม
ซึ่งตอนนี้เจ๊อ๋อดูแลอยู่เนี่ยนะจะให้หรือไม่ให้อย่างไรก็ไม่ได้สนใจอะไรยังไง
จะเปิดไม่เปิดเมื่อไหร่ก็เชิญทางฝั่งญาติญาติของเสียเต้ยเนี่ย

เพราะเจ๊อ๋อบอกว่าส่วนตัวของเจ๊อ๋อก็มีทรัพย์สินมากพออยู่แล้ว
ใช่แล้วก็คงไม่ไปดูวันที่เขาจะเปิดตู้เซฟที่อยู่ที่ธนาคาร
เพื่อจะดูว่าเสียเต้ยเขียนพินัยกรรมไว้ว่าอย่างไร